ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้น่าเศร้าเหลือเกินนะฮะ
น้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพิ่งสิบแปดปีเรียนอยู่ชั้นม๖
เช้าวันนี้ถูกอดีตแฟนที่เลิกกันไปเนี่ย
มาดักยิงเสียชีวิตที่หน้าโรงเรียน
คือมาตามง้อเขาแล้วง้อไม่สำเร็จ ค่ะ
สุดท้ายมือยิงเนี่ยหลบหนีไปนะครับ
หนีเข้าป่านะครับตั้งแต่เช้ายันเย็น

คนก่อเหตุนะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เดินออกมาจากป่ายอมมอบตัว
หลังจากที่พ่อเขาก็พยายามช่วยตำรวจเจรจาเกลี้ยกล่อม
แชทไปคุยกับลูกชายนี่ไปยิงเขาตายมานะ
น้องที่เสียชีวิตอยู่มหกนะครับอายุ สิบแปด
หลบอยู่ในป่าทั้งวันหิวข้าวหิวน้ำ
มาร้องห่มร้องไห้ที่บอกกับพ่อเนี่ยบอกว่ายังไงรู้ไหมบอก
กลัวจะถูกวิสามัน แต่ตัวเองเนี่ยไปยิงเขาตายมา ค่ะ
บอกกลัวจะถูกวิสามันให้พ่อมารับหน่อย นี่ฮะ
นายเฉลิมนายวันเฉลิมพรมตานะครับชื่อเล่นชื่อหมีนะฮะอายุ
เอ็ดปีนะครับ ออกมาจากป่ายางบ้านทุ่งสว่าง
ตำบลสะพุงที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับเพื่อมอบตัวกับตำรวจ
หลังจากเมื่อเช้านะครับก่อเหตุนะครับแปดโมงครึ่งนะฮะ
เช้าวันนี้ในหมีเนี่ยไปยิงเด็กนักเรียนหญิงชั้นมหก
วัยสิบแปดปีเสียชีวิตที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีรัตนะ
แล้วก็หนีเข้ามาอยู่ที่ป่าแห่งนี้นะครับ
ตำรวจก็ให้พ่อของเขานะครับ มาเจรจาเกลี้ยกล่อม พ่อก็คุยกับลูกชายผ่านทาง
นาฬิกาสามสิบนาทีในหมีนี่ถึงตอบแชทมาหาพ่อบอกกลัวขอให้พ่อช่วยหน่อย
พ่อถามกลัวอะไรบอก กลัวว่าเจ้าหน้าที่จะวิสามัน อยากให้พ่อเนี่ย ยังยังไม่ยังไม่ทำอะไร
พามามอบตัวเนี่ยเขาส่งเสียงคุยกันเนี่ยฮะบางทีก็ส่งข้อความคุย
แต่ตัวเองเนี่ย ไปยิงเขาตายมาเนี่ย คือตัวเองยังมีโอกาสบอก
พ่อบอกแม่ตัวเองว่ากลัวจะตายนะอยากให้พามามอบตัวแต่น้อง
ไหมครับ จากนั้นเนี่ย ก็เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตอนที่ใน
หมียอมเดินออกมาจากป่าตำรวจก็ ขอให้วางปืนแล้วก็เดินออกมา
นี่แล้วญาติก็ไปรับตัวนี่เขาก็ยังหวัดระแวงอยู่นะ
กลัวว่าตำรวจจะทำอะไรเขานี่ต้องให้ญาตินี่เข้าไปหาก่อน
พอออกมานี่บอกว่ายังไงรู้ไหม บอกหิวข้าว
บอกตั้งแต่เช้าเนี่ยไปดักรอแฟนสาวที่หน้าโรงเรียนจนก่อเหตุแล้วหนีเข้าป่า
ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยขอกินข้าวกินน้ำหน่อย
นี่ยังมีโอกาสในการกินข้าวกินน้ำแต่อีกฝั่งนึงเขาตายไปแล้วนะฮะ
นี่ตัวเองยังมีโอกาสในการขอข้าวขอน้ำกินนะฮะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน นั่งนั่งนี่ก่อน
น้ำเอากินน้ำข้าว ต้องไปเริ่มต้นใหม่ ค่อยเริ่มต้นใหม่
ไกลเกลี่ย ใจเย็นๆเอา บ่โดนดอก อดเอา
ย่านจะคิดไปทางอื่นอีก
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนะครับในหมีเนี่ยสารภาพว่า
สั่งซื้อปืนบีบีกันมาจากทางออนไลน์
แล้วก็ฝากเพื่อน
ซื้อลูกกระสุนปืนมาแปดนัด
นี่ฮะเป็นบีบีกันที่มันใช้กระสุนปืนยิงกระสุนจริงได้ฮะ

หมีบอกว่าขี่จักรยานยนต์ไปดักรอแฟนสาว
ที่เรียนอยู่ชั้นมหกอายุสิบแปดที่หน้าโรงเรียน
โดยบอกว่าคบหากันอยู่แล้วตัวเองเนี่ย
ต้องไปทำงานที่จังหวัดชนบุรีนะบ้านอยู่ศรีสเกต
ทีนี้พอห่างกันก็เลิกกันไปโดยปริยาย
สุดท้ายในหมีอ้างว่าทนคิดถึงแฟนสาวไม่ไหว
ลาออกจากงานมาเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมเมื่อสิ้นเดือนก่อนนะครับ
เพื่อกลับมาบ้านมาตามง้อแฟนขอคืนดีกับแฟน
แต่เขาไม่ยอมคืนดีด้วย
ก็เลยเข้าใจว่าเขาเนี่ยจะปันใจมีผู้ชายคนอื่น
เช้าวันนี้ไปดักรอหน้าโรงเรียนอีกนะฮะ
ทีแรกเนี่ยก่อนจะไปถึงโรงเรียนเนี่ยไปรออยู่แถวหน้าวัดใกล้โรงเรียนก่อน
แต่เคลียร์กันไม่ได้ฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมคุยด้วยเขาขี่รถหนี
หมีบอกขี่รถตามไปปาดหน้าแถวก่อนถึงหน้าโรงเรียน
แล้วก็ใช้ปืนที่พกติดตัวมาเนี่ยยิงเขาเสียชีวิต ค่ะ
อ้างว่าบันดาลโทษะ แต่นัดแรกเนี่ยที่ยิงเข้าไปเนี่ย
เข้าหน้าอกเลยนะฮะ อันนี้ตามคำสารภาพของผู้ต้องหานะครับ
บอกว่ากระสุนนัดแรกที่ยิงใส่น้องเข้าไปเนี่ยเข้าหน้าอก
น้องเขาก็ตอนนั้นเขาก็เจ็บปวดเขาก็ดิ้นแล้ว
แต่เขาก็ทำท่าทางเหมือนกับจะหนีต่อในหมีบอกว่า
ดึงตัวเขากลับมาแล้วจ่อยิงขมับด้านซ้ายอีกนัดหนึ่งโอ้โห
นี่บันดาลโทษะ นี่มันจงใจเจตนาชัด
พอเขาเสียชีวิตก็หนีไป เอาปลอกกระสุนปืนไปทิ้งลงน้ำ
แถวห้วยแถวนั้นแล้วก็หนีเข้าป่าไป
คือคุณคบกับเขาแค่ปีเดียวน้องเขาอายุสิบแปดอะ
มีสิทธิ์อะไรไปทำกับเขาแบบนี้นะคะ ต่อให้คบกันเป็นสิบยี่สิบปีแต่งงานอยู่กินกันแล้วถ้าคนไม่รักกันใช่ไหม
จะไปง้อเขาแต่พกปืนไปเนี่ยนะ ใช่นี่เห็นไหม
เขาขี่รถหนีนี่ตามไปแล้วปาดหน้าแล้วยิงใส่เลย
ตัวผู้ก่อเหตุบอกผมกลัวตายกลัวถูกวิสามัน
ออกมาขอกินข้าวขอกินน้ำนั่งสูบบุหรี่
ใช่โอ้โหให้พ่อบอกพ่อผมกลัวตายพ่อมาช่วยผมหน่อย
ผมกลัวจะถูกวิสามันนี่ออกมาบอกหิวข้าวหิวน้ำเหลือเกิน
แล้วตามคำสารภาพน้องเขาถูกยิงไปนัดแรกพยายามจะหนีนะเขา

เพราะว่าไปดึงตัวเขากลับมาแล้วยิงซ้ำอีกเนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับตำรวจพาไปทำแผนนะฮะชี้จุดนี่นะครับ
คดีนี้นะครับตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นกับในหมีนะครับ
เรื่องการใช้อาวุธปืนเรื่องการยิงปืนแล้วก็เรื่องการฆ่าผู้อื่นนี่ฮะ
ที่เหลือก็เดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มเติมแจ้งข้อหาเพิ่มเติมตำรวจบอกเดี๋ยวต้องรอขยายผลต่อ ค่ะ